มีผู้ที่เขาใช้เฟซบุ๊กเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้เอาไว้
บอกไปตลาดแถวนนทบุรีไปซื้อกบมาจะเอามาทำกับข้าว
มันเจอก้อนหินอยู่ในในท้องของกบอะฮะไปดูนะฮะ
นี่นะคะ ดู
ฟังนะคะ ว่าเสียงอะไร

ขี้โกงมากเลยเนี่ยดูสิ

เนี่ยกบมันกินเข้าไปเองเหรอหินก้อนเบลอเนี่ยค่ะ
เธอโพสต์คลิปเอาไว้พร้อมกับตั้งคำถาม
ก้อนหินในท้องกบเนี่ยกบมันกินเข้าไปเอง
หรือตั้งใจจะโกง
เพื่อจะทำให้น้ำหนักตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า

เคยซื้อกบมาทำกับข้าวอ่า

เคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหม
ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์คลิปเอาไว้นะครับบอกว่าไป
กบจากตลาดวัดไซใหญ่นะฮะเจอก้อนหินสามก้อนนะมีก้อนใหญ่ด้วยกับก้อนเล็กด้วย
กบที่ชำแหละแล้วเนี่ยซื้อมาสองตัวน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเป็นเงิน
บาทพอกลับมาบ้านใช้มีดผ่ากระเพาะกบนี่ฮะเจอก้อนหินสามก้อนน้ำหนัก
รวมกันเนี่ยก้อนหินเนี่ยประมาณขีดครึ่งเธอก็เลยถามว่านี่คือ
เรื่องปกติหรือเปล่าหรือเขาตั้งใจจะทำให้น้ำหนักเนี่ยมันเพิ่มมาก
ขึ้นหรือเปล่า ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยนะฮะ ตลาดนัดหน้า
วัดไซใหญ่นะครับที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี พ่อค้า
แม่ค้าเยอะครับพ่อค้าแม่ค้าขายกบก็มีนะได้คุยกับแม่ค้า
กบคนหนึ่งนะครับ คุณออนอุมาเธอบอกว่าเธอขายของที่ตลาด
แห่งนี้มายี่สิบกว่าปี ขายกบนี่แหละนี่เห็นไหมเต็มเลย กบนี่ซื้อ
มาจากอำเภอบางเลนนะเอามาขายที่ตลาดที่นี่ ยืนยันว่าไม่เคย
ทำอะไรกับกบทำมาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเพราะว่ามาแบบสำเร็จ
รูปเขาจับมาแล้วอย่างมากก็เจาะท้องเอาไส้เอาเครื่องในออก
ไม่เคยใส่หินในท้องกบอย่างแน่นอน
ซื้อมาจากบางเลนค่ะ เขามาอย่างนี้ค่ะ ไม่ได้ทำอะไรค่ะบางเลนก็คือเขามาอย่างนี้เลย เราไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาทำมาให้เสร็จแล้ว ใช่ไม่ไม่ทุบกบเป็น ให้เขาทำมาสำเร็จเลย แค่เจาะท่อ อ๋อ เขาให้ทำมาสำเร็จเลย
เอง ไม่แค่เจาะท้องอะจะไม่ได้เอาไส้เอาไส้อะไร
ไส้ออกมา ก็คือเขาทำมาอย่างนี้แล้ว แล้วเราก็มาขายอย่างนี้เลย ใช่ใช่
นี่พ่อค้าบอก กระเพาะกบสดอย่างนี้จะไปยัดอะไรยังไง อืม
ค่ะเขาบอกยัดไปก็ไม่คุ้มมันไม่ได้ได้ราคามากขึ้นอะไรขนาดนั้น

คือพ่อค้าขายกบบอกว่ากบเนี่ยก่อนจะจับมาขายเนี่ย
คือบางทีเขาก็พักไว้ก่อนสองสามวันมันมันก็ตวัดหงตวัด

ใช่ใช่เขาบอกมันกินหินจริงมันคือใส่อะไรเข้าไปมันก็กิน
ใช่บางทีเจอหนังยางยังมีเจอกบด้วยกันเองยังมี
ประมาณอย่างเนี้ยนี่พ่อค้าเขายืนยันนะฮะ
เราก็ถามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
นี่อาจารย์เจตยืนยันว่าการที่กบกลืนหินไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะ
เพราะปกติกบเนี่ยมันกลืนหินเข้าไปได้อยู่แล้ว

มันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างตะกละกินเก่งกินไม่ค่อยหยุดหิวง่าย
เอาอะไรไปให้เนี่ยมันกินไปเรื่อย
ในขณะที่ถ้ากบหิวขึ้นมาอะไรผ่านมาแล้วขนาดพอดีปากมันฮุบได้เนี่ย

เพราะฉะนั้นอาจารย์เจตบอกไม่ใช่เรื่องแปลก

คุณสมศักดิ์ด้วงโสนนะครับ
และเป็นผู้จัดการตลาดนัดวัดไซใหญ่
คุณสมศักดิ์บอกว่าเห็นคลิปแล้ว
เลยไม่แน่ใจว่า ตรงนี้เนี่ยเขาเข้าใจผิด
หรือเขาตั้งใจจะทำให้ตลาดเสียหายหรือเปล่า
เพราะร้านที่ขายกบในตลาดนี้เป็นล็อกประจำขายมาหลายสิบปี
ไม่เคยหนีไปไหนด้วยกบก็ราคาไม่แพง
กิโลกรัมหนึ่งก็เก้าสิบบาทถึงร้อยบาท
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่มีการถ่วงน้ำหนัก
เพื่อจะเพิ่มราคาในการขายให้กับลูกค้าอย่างแน่นอน

เหมือนที่อาจารย์เจนบอกอะเหมือนพ่อค้าบอกอะ ตวัดกินหมด กินได้ทุกอย่าง ค่ะ